คุณผู้ชมมักจะได้ยินคำพูดที่ว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเราจริงไหม แต่คุณสุริยันอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นบอกว่าไม่ใช่ อืม ใช่ครับ จริง ค่ะ อืม
อยู่ที่ไหนก็สุขใจกว่าอยู่บ้านเรา ถ้าอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ น่าจะเป็นโรคประสาทตาย น่าจะเป็นอะไรเข้าสักวันหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมดูบ้านหลังนี้นะคะเขาถ่ายคลิปเขาบอกว่าไปซื้อบ้านหลังนี้ที่จังหวัดขอนแก่นอยู่ในหมู่บ้านจัดสรร ซื้อมาได้ไม่กี่เดือนเท่านั้นแหละค่ะ
สารพัดปัญหาซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมกันอยู่แบบนี้ค่ะนี่ถึงขั้นพานักข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูเลยนะคะ
ผู้ที่ได้รับความเสียหายนี่คุณเห็นไหม นั่น น่ะลอกออกมาเป็นแผ่นแบบนั้นนะคะ บ้านเพิ่งซื้อยังอยู่ในประกันแล้วดูสิ ซ่อมกัน เป็นอาจินน่ะ โอ้ นี่บ้านเพิ่งซื้อนะ โอ้ย อืม ต่อให้มีประกันดิฉันก็ไม่อยากซ่อม นี่ไงเห็นไหม
เห็นไหมจิตใจคนใช่ไหมคะเขาบอกว่าเขาไม่อยากอยู่แล้วอยู่ที่ไหนที่อื่นก็สุขใจกว่าที่บ้านเราไปเช่าโรงแรมอยู่นะคุณ
คุณสุริยันคำหนึ่งอายุสามสิบสองปีค่ะเจ้าของบ้านนี่หลังนี้สองล้านกว่าบาทนะคะ เขาบอกว่าไปซื้อบ้านในโครงการหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนี่แหละค่ะพานักข่าวของเราลงไปสำรวจแบบนี้นะคะรอยร้าวต่างๆของตัวบ้านรั้วก็แตกแยกแล้วพบบางจุดของห้องนอนเมื่อสักครู่นั่นแหละลอกเป็นแผ่นเลยค่ะรอยน้ำไหล ลงมาใต้หลังคาลงมาในห้องนอน
แบบนี้คุณสุริยันเล่าบอกว่าทำงานในบริษัท โทรศัพท์มือถือมีพ่อเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างที่จังหวัดสระแก้วต่อมาตัวเองเนี่ยมีมีแฟนไงก็อยากคิดฝันแหละนะมีบ้านเป็นของตัวเองอยู่กับแฟนเพื่อนๆก็เลยตัดสินใจแนะนำแบบเอาละโครงการนี้แหละดี ก็มาดูเออมันน่าอยู่แฮะ ตัดสินใจค่ะ อืมซื้อค่ะ ตรวจสอบอย่างละเอียดรอบ

น้ำรั่วฝ้าเพดานผุพังน้ำไหลลงจากหลังคาเข้าไปในห้องนอน สุดท้ายทนไม่ไหวค่ะต้องออกไปเช่าโรงแรมอยู่เสียตังค์ไปอีกค่ะ
ล่าสุดนะคะได้เสนอไปยังโครงการนะคะคุณสุริยันบอกว่าเอาแบบนี้ละกันเพื่อความสบายใจของผม
ผมไม่อยากอยู่แบบนี้แล้วสุขภาพจิตผมย่ำแย่ลงไปทุกวัน
รวมถึงสมาคมผู้บริโภคจังหวัดขอนแก่นเรียกร้องความเป็นธรรมต่อไปด้วยค่ะ
ผมว่าเป็นใครก็ไม่มีใครอยากอยู่บ้านแบบนี้
พอน้ำมันเข้าไปได้มันพังหมดแน่นอน
พูดถึงเรื่องการซ่อมบ้านเนี่ยถ้าผิดตั้งแต่ต้นเนี่ยซ่อมยังไงมันก็ไม่หาย
ใช่ นะครับเปลี่ยนให้เขาเถอะนะครับนะฮะ